เอาพรุ่งนี้ค่ะหลายคนน่าจะติดตามกันอยู่

หลังจากที่คุณพิทาประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักนะคะ
เพื่อที่จะให้ก้าวไกลทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านได้อย่างเต็มที่

มีการออกคลิปวิดีโอเชิญชวนสมาชิกให้ไปร่วมงาน
ก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน

เอาลองไปฟังสักนิดหนึ่งสิคะ คุณสาม คุณสามารถฝากความฝันและความหวังไว้กับผมได้ ฝากถึงผู้มีอำนาจถ้าวันนี้คุณยังคิดจะ
ตั้งกำแพงเพื่อขวางความเปลี่ยนแปลง
ขวางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง
จุดจบของกำแพงมันจะเป็นยังไง
นี่เป็นคลิปที่เพิ่งปล่อยออกมาช่วงเย็นวันนี้เองนะคะ
ความยาวทั้งหมดจริงคือเจ็ดนาทีค่ะ
บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพักมาจนถึงวันนี้
เขาบอกมีทั้งความหวังมีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวัง
จาก สิบสี่ พฤษภาคมวันที่กาก้าวไกลแล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
จนถึงวันนี้ผ่านอะไรมาแล้วบ้าง
การเมืองวันนี้เปลี่ยนไปและจะเปลี่ยนตลอดไปไม่มีวันหมุนย้อนกลับ
อีกไม่ไกลก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป
ณอาคารกีฬาเวทหนึ่งเฉพาะสมาชิกพรรคก้าวไกลเท่านั้น
โดยงานนี้จัดขึ้นหลังจากที่จะมีการเลือกหัวหน้าพัก
และกรรมการบริหารพักชุดใหม่ในวันพรุ่งนี้เก้าโมงตรง

ก็คาดการณ์ว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพัก
ตอนแรกเห็นมีกระแสว่าจะเป็นคุณไหมที่เป็นรองหัวหน้าใช่ไหม

แต่เห็นบอกว่าน่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะ

ไลฟ์ในธรรมนองน้อยใจหลายเรื่อง

สิทธิ์ทางการเมืองของคุณช่อพันนิกาวานิสตลอดชีวิต

เพียงแต่ว่าคุณปียบุตรอาจจะยังไม่ทราบ

ก็บอกว่าการเลือกกรรมการบริหารพักในวันพรุ่งนี้
เป็นแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านชั่วคราวเท่านั้น

เมษายนที่จะครบรอบสี่ปีของพัก

ยังให้ความนับถือคุณปียบุตรใน
ก่อตั้งพักอนาคตใหม่เหมือนเดิมค่ะ

ช่วงนี้จำเป็นต้องมีผู้นำฝ่ายค้าน

ซึ่งผู้นำฝ่ายค้านต้องมาจากหัวหน้าพรรคการเมืองที่ไม่มีรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ

ว่ามันมันถึงเวลาต้องต้อง

เดี๋ยว เมษายนปีหน้าครบ
ปีของพักเนี่ยตอนนั้นคงรู้ผลแล้ว

ค่ะ แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีเรื่องกรรมการบริหารพรรค อืม
ในอีกชุดหนึ่งในในปีหน้า ค่ะ

ส่วนประเด็นของคุณช่อพันนิกานะคะวันนี้มาเปิดใจในรายการ
ก็บอกว่ายังกำลังใจดีไม่ได้รู้สึกอ่อนแอลง

ว่ามันแฟร์ไหมกับสิ่งที่เธอได้รับ
ไม่ผิดในคดีอาญาแต่ผิดจริยธรรม
รับประทานสปาเกตที่คุณทำอยู่ไม่มีความหมาย

แล้ววงการบันเทิงจะพัฒนาขึ้นค่ะ
นี่ค่ะ คุยกับพี่แจ๊กกะรีนในสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ถ้าอยากฟังแบบเต็มๆ คืนนี้ติดตามทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ได้เลย เปิดเข้าไปดูได้เลย ครับ